ผัวโหดแทงเมียดับหนีผิดมีดปักท้อง

อย่างพี่สาวผู้ตายเนี่ยค่ะ

ฉันนึกสาเหตุไม่ได้เลย
ที่เขาจะฆ่ากันแบบนี้คุณผู้ชมไปดูครับ
ตอนนี้คืออะไรตอนนี้คือผู้ชายอะ
คือทำผู้หญิงไปแล้ว
แล้วเอามีดปักตัวเอง
กะจะฆ่าตัวตายตามนะฮะ
แต่ปรากฏว่าไม่ตายครับ
ไม่ตายในตำรวจมานะครับ
ระงับเหตุที่บ้านพักในตะบนราชกูฏ

ไปถึงเจอพี่ผู้ชายคนนี้นอนถอดเสื้ออยู่คลุ้มคลั่ง
มีดปลายแหลมปักอยู่ที่หน้าอกได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่พยายามพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเห็นไหมตอนแรกอะ

ซึ่งใกล้ตัวของผู้ชายคนนี้ไปเจอศพครับ
ศพเมียฮะนะครับ
ผู้หญิงถูกแทงนอนจมกองเลือดอยู่ครับ
สวนสอบสวนพี่ผู้ชายถอดเสื้อเนี่ย

ชื่อนายประวิบุญวิชิตอายุห้าสิบ
เขาเป็นรอปภอยู่ที่ท่ากาศยานจังหวัดระนองฮะ
ส่วนศพของผู้หญิงที่อยู่ข้างเป็นเมียเขาครับ

ทราบชื่อคือพี่สมใจบุญวิชิตอายุสี่สิบเก้าปี
นางกรยาไทยแย้มพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ให้การบอกว่าไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ทำงานอยู่สนามกอล์ฟติดกับบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ได้ยินเสียงร้องแล้วเลยวิ่งมาดู
เห็นแล้วล่ะว่าน้องเขยใช้กระบองก่อนนะ
ใช้กระบองตีหัวน้องสาวเขาเป็นรบพอไงเขามีกระบองนะครับ
แล้วก็ใช้มีดแทงตามร่างกายของน้องสาวจนแน่นิ่งไป

ระหว่างนั้นน้องเขยนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพเมียนั่นแหละ
แล้วก็ใช้มีดปักหน้าอกตัวเองคุณผู้ชม
กระทั่งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุ
นี่ครับขนาดคนใกล้ชิดบอกว่า
โอ้โหฉันไม่รู้จริงนึกไม่ออกจริง
คิดไม่ได้จริงไม่มีสัญญาณจริง
เพราะครอบครัวนี้เขารักกันดี
ทำไมเราถึงฆ่ากันขนาดนี้
มูลเหตุจูงใจทำให้ยังไงล่ะ
จะรู้ได้ยังไงก็ต้องรอให้ผู้ก่อเหตุ
คือผู้ชายคนนี้อาการดีขึ้นก่อน

ว่าทำไมถึงฆ่าเมียแล้วดำเนินคดีต่อไปครับ